ดี
นะครับถูกวางยานะครับ ความเป็นไปได้แล้วก็ทำการสาธิตว่าถ้าเอาเข็มเจาะที่ขวดเกิดขึ้นได้ไหมนะครับ ก็พบว่าใช้เวลาเจาะขวดเนี่ยไม่ถึง สิบ วินาทีนะครับ ก็ทำได้
จากนั้นเนี่ยก็มีนักข่าวท่านหนึ่งเนี่ยไปขอตัวอย่างน้ำจากผู้เสียหายมานะครับ
อาจารย์น็อตก็เลยโทรศัพท์แจ้งทางห้องแลบให้เตรียมอุปกรณ์เครื่องมือไว้นะครับ
เครื่องนี้เป็นเครื่องตรวจยาโด๊ป ยาเสพติด
ที่ใช้ใน กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กรมวิทยาศาสตร์บริการ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
รวมถึงในมหาวิทยาลัยแล้วก็ในบริษัทยักษ์ใหญ่ก็มีด้วย
ตอนเช้าแต่เราก็เอาตัวอย่างไปเตรียมนะครับ แล้วก็ทำการวิเคราะห์ แล้วก็ผลออกมาตอนบ่ายโมงนะครับ
ก็พบว่านะครับสาร ที่เจอในตัวอย่างน้ำ นะฮะเดี๋ยวแจ้งก่อนนะครับ
ตัวอย่างน้ำที่เราได้เนี่ย มีปริมาตร หกสิบ มิลลิลิตร หกสิบ มิลลิลิตร นะครับ
มีปริมาณน้อยมากนะครับ อาจจะเป็นสารปนเปื้อนเข้ามา
ก็คือกระดาษหน้านี้นะครับ
ก็ตรงนะฮะโครงสร้างโมเลกุลนี้ตรงเป๊ะเลย

เช่นพวก ม้าวัวควาย
แล้วก็สัตวแพทย์นิยมใช้กับแมว
แล้วถ้าไปค้น ข่าวเก่าปี
ใช้เป็นยามอมให้สลบเพื่อปลดทรัพย์

แต่ว่าเป็นยาสลบของแมวที่นิยมใช้กัน

แต่ว่าการดื่มของเขายังไม่ถึงปริมาณที่ทำให้เขาสลบ
เพราะว่าเขากินเข้าไปยังยังไม่หมดขวด

ก็ไหวตัวก็เพื่อนก็พาส่งโรงพยาบาล
ตรงนี้ก็ชัดเจนแล้วก็อยากจะเตือน

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ สน.รัตนาธิเบศ

ที่กรมวิทยาศาสตร์การกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ด้วย

เช่นพวก ม้าวัวควาย
แล้วก็สัตวแพทย์นิยมใช้กับแมว

ปี ห้าหก ไซลาซีนถูกมิจฉาชีพใช้เป็นยามอมให้สลบเพื่อ
ปลดทรัพย์ นะครับแล้วถ้าค้นในอินเทอร์เน็ต แพร่หลาย
มากไซลาซีนคือยามอมสาว นะครับ แต่ว่าเป็นยาสลบของแมวที่
นิยมใช้กัน นะครับพูดง่ายๆก็คือเขาถูกวางยา
จริง แต่ว่าการดื่มของเขายังไม่ถึงปริมาณที่ทำให้
เขาสลบเพราะว่าเขากินเข้าไปยังยังไม่หมดขวดนะครับ
ก็คือหนึ่งในสามเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เกิดอาการเขาก็
ไหวตัวก็เพื่อนก็พาส่งโรงพยาบาล นะครับ ตรงนี้ก็
ชัดเจนแล้วก็อยากจะเตือนไปยังพี่น้องประชาชน
นะครับว่ามันมีจริงเกิดขึ้นจริงแล้วก็ให้ความเป็นธรรม
เขาด้วยนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ สน.
นายเบสก็โทรศัพท์ประสานอาจารย์ออสแล้วนะครับ
แล้วก็อาจารย์น็อตแนะนำให้ส่งตรวจซ้ำที่กรมวิทยาศาสตร์
การกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ด้วยนะครับ